จะพาไปดูความน่ารักของหนูน้อยคนหนึ่งกับของเล่นชิ้นใหม่
ตอนเด็กคุณมีของเล่นสุดรักสุดโปรดไหมล่ะ?

แต่ของเล่นของน้องเขาเนี่ยไม่มีใครเหมือน
แล้วก็บอกเลยว่าไม่อยากมีเหมือนด้วย

ของเล่นชิ้นใหม่นั่นก็คือ
ตุ๊กไม่ใช่ตุ๊กตานะคะ

ตุ๊กแก่ตัวจริงเสียงจริง
ทำไมอะมันน่ารักเหรอลูก
โอ้ตัวมันลายเอานิ้วถู
โอ้น่าเอ็นดูจังเลยกินหลายอย่าง

โอ้ อยู่ตรงนี้นะ

เห็นเขาว่ากันว่าผู้ปกครองของเด็กคนนี้
เขาจับไอ้ตุ๊กแก่ตัวนี้มา
แล้วทีนี้จะจับไปขายไง
ค่ะ คุณเชื่อไหมตุ๊กแกขายได้ราคาดี

เขาทำการมัดปากมันไว้แล้ว

แต่ว่าดูนะตุ๊กแก่ตัวเท่าแขนน้องเลยนะคะ
คือคลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้งานติ๊กต๊อกรายหนึ่ง

ตุ๊กแกน่ารักลูกได้กล่าวเอาไว้
แล้วก็มีแฮสแท็กกระโดดงับคอด้วยนะ

ลูกชายเขาเนี่ยจับเล่นรูปนะ

โอ้น่าเอ็นดูดูตามันสิ
คือเจ้าตุ๊กแกเนี่ยมันก็เกาะอยู่ตรงเนี้ยตรงเครื่องซักผ้าเนี่ยค่ะ
ถ้าสังเกตดูดีอย่างที่คุณชนะบอกแหละ
ตุ๊กแกมันจะถูกมัดปากด้วยเทปสีดำ เออ
อย่างที่บอกค่ะเขาคนงานที่บ้านเขาจับมาจากบ่อสูบน้ำ

เพราะว่าเขาขายกันได้เดี๋ยวนี้ตุ๊กแก่ราคาดี

พอลูกมาเห็นก็ขอจับหน่อย
ตามภาพที่เห็นพ่อก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
พ่อยังไม่กล้ารูปขนาดนี้เลย

กล้าถ่ายเพราะว่าจับมาไงแล้วก็มัดไว้เอาไว้ตรงนี้ก่อน
ลูกมาเห็นก็คงคิดว่าเออพ่อจับได้

เขาก็ไปจับดูอะไรมันตะปุ่มตะป่ำเป็นการเรียนรู้
ลูกดิฉันนี่เล่นหนอนนะคุณผู้ชม